อีกหนึ่งเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
สองสามีภรรยาค่ะคือเป็นคนชอบดื่มเหล้ากันทั้งคู่
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ สิบหก สิงหาคม
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว สองพัน บาท
ดีใจฉลองดื่มเหล้ากันจนเมาไม้ค่ะ
สักพักกลางดึกตีสองสามีตื่นขึ้นมาเอ๊ะภรรยาหายไปไหน
เห็นไปล้มคว่ำหัวอยู่ในถังน้ำตรงห้องน้ำอะค่ะ
ก็ตกใจรีบอุ้มภรรยาออกมาแล้วภรรยาก็อาเจียนด้วย
ก็เลยพาไปล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็อุ้มกลับมานอนที่เตียง

ตื่นเช้ามาปรากฏว่าภรรยาเขากลายเป็นศพไปแล้วค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปชนะสูตรดูแล้ว
เสียชีวิตมาน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าถึงแปดชั่วโมงแล้วนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับเหตุว่ามีคนเสียชีวิตที่ห้องเช่าหลังตลาดไทยสิริ
ถนนอุดรธานีสกลนครบ้านโนนขมิ้นก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแล้วก็กู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรมด้วย
ไปถึงพบศพนางสาวสตรีวิทย์วงชัยอายุสี่สิบแปดปี
สภาพคือนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงนะคะ
มีสุนัขพันธ์ไทยที่เลี้ยงเอาไว้เฝ้าอยู่ไม่ห่างเลย
สอบถามสามีค่ะนายสามารถแต้พาณิชย์เล่าบอกว่า

ตัวเขามีอาชีพรับจ้างส่วนภรรยาเป็นแม่บ้าน

แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อวานฉลองไง
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็ดื่มกันจนเมาไม้
ทีนี้ประมาณสักสามทุ่มต่างคนก็หลับกันไป

เขาตื่นมาตีสองไม่เจอภรรยาอยู่ที่เตียง
เดินไปดูหลังบ้านเห็นภรรยาเนี่ย
หัวทิ้มลงไปในถังน้ำพลาสติก

เพราะว่าตอนที่ดื่มเหล้าเฉลิมฉลองกันนะ

ก็เลยอุ้มภรรยากลับมาที่เตียง
อาเจียนอีกก็คิดว่าคงเมามาก

แล้วก็อุ้มกลับมานอนด้วยกันที่เตียง

ปรากฏตื่นเช้ามาตกใจมาก
นอนตัวแข็งทื้อไม่หายใจแล้วค่ะ
ก็เลยรีบโทรเรียกเพื่อนมาดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่

ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอให้ตัวเธอเนี่ยตายก่อนเขา
ไม่ถูกอะผมหลับแล้วเขาลุกขึ้นไปตอนไหนผมไม่รู้ แต่ตีสองผมตื่นมาเอ้า เมียไปไหน ผมก็เดิน อ่าเห็นไฟไอ้หลังครัวเปิด ผมก็เอะใจไฟห้องน้ำไม่ได้เปิดแต่ไฟหลังครัวเปิดปกติจะปิดประตูแต่ประตูเปิด มันต้องออกไปทางหาเมียไม่เจอ หลังครัว
ผมก็เดินไปดูเอ้าขาจุ่มท่ออยู่เนี่ย
แล้วหน้าคว่ำอยู่ตรงถังอะ
ผมมีเพราะมันพูดกับผมว่า

ตำรวจเองก็ไม่ได้ติดใจสงสัย
สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตนะคะเพราะว่า
จากสภาพแวดล้อมพยานหลักฐาน

ไม่มีบาดแผลการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะหัวใจล้มเหลว